ช่วงนี้คุณเศรษฐาโสรินจะมาพบกับเราอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ
วันที่หนึ่งและวันที่สิบหกวันนี้เขาก็มาตามนัดตรงเป๊ะ
สำหรับผู้สื่อข่าวสายโชคลาภและสายตัวเลขของเรานะคะ

คุณผู้ชมถามสายข่าวมีสายนี้ด้วยเหรอ?
เป็นการเรียกเขาให้เขาอยู่ในสายนี้แหละเหมาะสมมาก

พากันไปที่เชียงใหม่นะคะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เขานิยมจะไปขอพร

เน้นขอพรให้ได้สิ่งที่อยากได้
แต่บอกว่าสิ่งที่ขอนั้นจะมาเร็วทันใจ
จะเป็นที่ไหนนะคะคุณเศรษฐาโสรินพาไปค่ะ
หากพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ก็คงจะต้องมาที่นี่ วัดพระธาตุดอยคำ
ที่มีประชาชนนิยมมาขอพรจากหลวงพ่อทันใจ
ที่ใครต่อใครก็บอกว่าขอแล้วเป็นผลสำเร็จกันทุกรายนะครับ

เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ
เมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาด้านในก็จะพบกับเจดีย์องค์ใหญ่
บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุของพระพุทธเจ้า
และสำหรับวัดพระธาตุดอยคำหรือมีชื่อเดิมเรียกว่าวัดสุวรรณบรรพต
ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี
กษัตริย์แห่งเมืองฮาริภูลชัย เมื่อปีพศ

วัดพระธาตุดอยคำกลายเป็นวัดร้างและถูกบูรณะขึ้นใหม่ในเวลาต่อมา
นอกจากนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจ
ซึ่งผู้คนจากทั่วสารทิศยกให้เป็นสิ่งสุดยอด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการอธิษฐานขอพรต่าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงขออาสาพามาสักการะหลวงพ่อทันใจ
ให้ช่วยโดนบันดาลขอให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีได้โชคดีมีชัย
รับทรัพย์กันทั่วหน้าในช่วงใกล้ปีใหม่นี้ด้วยเถิด
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาที่วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะคะ
สิ่งแรกก็คือว่าประทับใจมากค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มาขอหลวงพ่อค่ะ
สิ่งที่จะขอก็คือว่าขอให้มีทรัพย์เพิ่มพูน
แล้วจะกลับมาหาหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ
อาจคิดว่าการที่เราเรียกหลวงพ่อทันใจนั้น
เป็นเพราะอธิษฐานอะไรก็ได้สำเร็จทันใจทันท่วงที
แต่จริงๆแล้วที่เราเรียกหลวงพ่อทันใจนั้น
ก็เพราะว่าในสมัยโบราณเมื่อมีการสร้างพระ
เชื่อกันว่าจะเกิดอนุภาพแห่งเทพยดา
บันดาลให้พิธีสำเร็จโดยปราศจากอุปสรรค

ทางภาคเหนือจึงเรียกกันว่าพระเจ้าทันใจ
ท่านได้ออกมาสั่ง มาเข้านิมิต อาตมาภาพ
ท่านได้มาเข้านิมิตแล้วบอกว่า
ต่อไปนี้เราจะออกมาช่วยเหลือมนุษย์

บอกให้เขามาขอ ขอเรา

ช่วยเขาสำเร็จแล้ว เราขอเพียงแค่ดอกมะลิ
ผู้คนที่จะมาขอพรจากหลวงพ่อทันใจ
เมื่อเกิดผลสำเร็จแล้วก็จะนำดอกมะลิมาถวาย
เชื่อกันว่าขอได้ทุกเรื่องนะครับ
ทั้งเรื่องการงานโชคลาภหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ
อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ
แต่บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ
ในยุคที่ทุกคนต่างเร่งรีบที่จะร่ำรวยด้วยโชคลาภ
หรือเร่งรีบที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ที่มาที่ไปในการนำดอกมะลิมาถวายให้กับหลวงพ่อทันใจนั้น
เกิดจากเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับที่ท่านได้มานิมิตแล้วบอกว่า
ผู้ที่จะมาขอพรหรือมาแก้บนนั้น
ท่านขอเพียงดอกมะลิเพียงอย่างเดียว
จึงทำให้ที่นี่ในแต่ละวันมีผู้นำดอกมะลิมาถวาย
นับหมื่นนับแสนพวงกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ